เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจมฉันไว้ทำมาเคือเพราะอะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไกลแบบมีฟีลิ่งเมื่อเธอมีเขา จะจม ฉันไว้ เขาไปแล้วนะ เขาไม่คุยกับเราเลยนะ เขา ใส่ เออ ไม่คุยกับเราเลย สวัสดี ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแหม เห็นไม่เห็นหน้าผมก็เลยเต็มที่ นี่เรา
นั่งนินทากันอยู่เนี่ย อันนี้มาธีมไหนคะพี่ทิ เป้ ไม่ ออนซอนเลยนะครับ ไม่สนใจไม่สะออน คือไม่มีความ
นี่ไงเราเราก็นั่งแบบไม่ออนซอนพี่ทิเป้อยู่ เดี๋ยวนะออนออนซอนแปล
ว่าอะไรไม่สนใจเหรอคะ ออนซ่อนแปลว่าไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยเอ่อให้ความ

ไม่ออนซอนเลย น้องมิ้นกำลังง่วงอยู่นะครับ

บิ่งเด้อเพราะนี่คือสีสันข่าวเช้าตรู่มาแล้วครับ คุณผู้ชมครับ

น้ำไปแม่เห็นแล้ว

ลุ้นลุ้นลุ้นแล้วก็ลุ้นครับ
ตกแล้วตกอีก จะถึงราย
สุดท้ายแม่ดูสิครับ

เก่งมากยอดเยี่ยมจริงค่ะ

วิบากวิบาก เรา

อย่างที่เห็น น้องหมาน่ารัก

สุขจริง มาดูอีกราย

ใช้จมูกดุลดุลดุล

ผมทำประจำครับน้องหมาบอกนะครับ
เป็นการฝึกการบังคับตัวเองให้มีสติ

ผมช่วยครับเจ้านายครับช่วยทุกเรื่อง
ตั้งแต่ช่วยเก็บผ้าลงเครื่องซักผ้าทำกับข้าว

ใครสนใจอยากให้ผมบอกนะครับ
น้องหมาอย่างผมขออาสา
แหมน้องหมาเก่งจริงๆ

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ

ก็มีน้องหมาเป็นเพื่อนนะครับ สอนให้เขาทำ

สอนเขาทำเรื่องราวต่างๆนะครับเป็นเพื่อนนะฮะ